หญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะครับก็จะคัดโอลิมปิกเหมือนกัน
ซึ่งเราเป็นเจ้าภาพที่จังหวัดนครราชศรีมารายชื่อออกมาเหมือนชุดซีเกมทั้งหมดครับ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็ประกาศในการตัดตัวนักกีฬา สิบสี่ คนสุดท้าย
จากทั้งหมดสิบเก้าคนที่เรียกมาเก็บตัวนะครับ
เพื่อลุยรายการสำคัญก็คือโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบสองในโซนเอเชีย
วันที่ เจ็ดถึงสิบสอง มกราคมที่อาคารชาติชายฮอจังหวัดนครราชสีมาครับ
นี้เป็นทีมชุดเดียวกับที่คว้าเหรียญทองซีเกมที่ผ่านมาที่ฟิลิปปินส์เลยครับ

ปลื้มจิตถิ่นขาววิลาวันอภิญญาพงศ์นุสราต้อมคำและออนอุมาสิทธิรักษ์
รวมถึงมริกากันทองแล้วก็สามผู้เล่นแกนหลัก
อย่างอัชราพรคงยศชัชชุออนโมกศรีและพิมพิชยากกรำครับ
ส่วนคนที่หลุดไปนะครับก็คือกุลภาเปี่ยมพงศาลนะครับ
วนิชยาหลวงทองหลางชิตพรกำลังมากสุภัตราไพโรธแล้วก็ทิคำพรช้างเขียวครับ
ซึ่งทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนั้นจะย้ายจากอาคารสองร้อยเตียง
เข้าพักที่โรงแรมศรีมาธานีในช่วงสายวันนี้แล้วครับ
นัดแรกพบไต้หวัน เจ็ด มกราคม แล้วก็นัดที่สองจะพบกับออสเตรเลียวันที่ เก้า มกราคมครับ